คุณผู้ชมครับมาดูเหตุยิงกันตาย

เป็นอดีตสามีบุกยิงอดีตภรรยา
ซึ่งอดีตภรรยาเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
เสียชีวิตคาห้องฟอกไตเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ตำรวจภูทรรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
รับแจ้งเหตุยิงกันมีผู้เสียชีวิตที่โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า
หลังรับแจ้งเหตุจึงรีบรุดไปตรวจสอบนะครับ

พบศพนางสาวสิริขวัญทองเล็กอายุ ยี่สิบหก ปี
เป็นเจ้าหน้าที่ธุรการห้องล้างไตทางช่องท้อง
ถูกยิงด้วยปืนขนาดเก้ามอมอเข้าที่แก้มหนึ่งนัด
หน้าอกหนึ่งนัดแล้วก็ท้องอีกหนึ่งนัด

ส่วนมือปืนคือนายเกรียงไกรอยู่ภัยอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
เป็นเจ้าหน้าที่ราชธรรมระดับหกซึ่งเป็นอดีตสามี
หลังก่อเหตุยิงนางสาวสิริขวัญ

ยิงที่ขมับขวาของตัวเองหนึ่งนัด
กระสุนทะลุขมับซ้ายอาการสาหัส
เจ้าหน้าที่ภายในโรงพยาบาลพระนั่งเกล้า

แต่ล่าสุดก็เสียชีวิตลงแล้วนะครับ
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าสาเหตุมาจากเรื่องความหึงหวง
ซึ่งทั้งคู่แต่งงานกันอยู่กินกันมาสองปี

เนื่องจากมีปากเสียงกันบ่อยครั้ง
และฝ่ายชายจะมาง้อขอคืนดีอยู่บ่อยครั้งครับ
เนื่องจากเกรงว่าภรรยานั้นจะมีคนอื่น

ก่อเหตุดังกล่าวขึ้นภายในโรงพยาบาลเลยนะครับ
ปืนนี่ไม่ใช่อุปกรณ์ในการง้อผู้หญิงหรือง้อผู้ชายเลยนะคะครับ

ก็เอาใจช่วยด้วยแล้วกันนะคะ